คนไทยอย่างเราเนี่ยนิยมไปขอพรขอโชคขอลาบกันหลายที่ใช่ไหม
คนต่างชาติเขาก็เช่นเดียวกัน
แต่ว่าชาวมาเลเซียเนี่ยเขามาขอโชคขอลาบที่บ้านเราคุณผู้ชมค่ะ
อยากรู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหนแล้วศักดิ์สิทธิ์ยังไง
ตามไปเลยจังหวัดยะลา
มากันที่บริเวณท่าเรือบ้านตาพยาวจังหวัด ยะลา
ตอนนี้ค่ะท่าเรือกำลังคึกคักนะ
แล้วก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลย
ทั้งชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์
พากันเดินทางมาลงเรือเพื่อที่จะข้ามไปยังเกาะทวด
ที่อยู่กลางทะเลสาบบาลาฮาลานะคะ

ไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปสักการะทวดบูเกี๊ยะ
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านที่ตาพยาวเขานะคะ
เชื่อกันว่าทวดบูเกี๊ยเนี่ยนะจะให้โชคให้ลาบ
แล้วก็นำพาความร่ำรวยมาแก่ผู้ที่มากราบไหว้สักการะ
ซึ่งด้วยความโด่งดังในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นี้เอง
ก็เลยทำให้มีชาวต่างชาติคุณ

ข้ามน้ำข้ามทะเลมากราบไหว้มาสักการะกันเลยทีเดียว
ไปฟังเสียงของผู้ประกอบการนำเที่ยวไหว้สารทวดบูเกียกันนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของทวดเนี่ยก็คือ
ศรัทธาความเชื่อโชคลาภหรือมาเพื่อที่จะสักการะนะครับ
นี่คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เราก็รู้สึกทำแล้วสบายใจ

ในปีนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงณวันนี้
นักท่องเที่ยวเข้ามานะ มา เยอะมาก
เยอะมาก เยอะครับ เยอะประมาณโดย
โดยสรุปแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเลเซียประมาณตอนนี้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเบตงเนี่ยก็มาสักการะทวด
หลังจากลงจากทะเลหมอกแล้วนะครับ
คือไปยะลาเนี่ยจะต้องไปทะเลหมอกไอเยาเวงก่อน
แล้วก็มาเที่ยวที่นี่กันต่อคือถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาติเนี่ยเขานิยมไปกันมากเลยนะคะที่บริเวณเกาะทวดแห่งนี้
คุณเอกสิทธิ์เล่าให้ฟังว่ามีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียมาไหว้ขอพรทวดบูเกี๊ยะ

จนถึงขั้นว่ามีการสนับสนุนบริจาคทรัพย์ในการบูรณะจัดสร้างทวดบูเกียสารเจ้าบัวเกียเนี่ยขึ้นมาให้สภาพเนี่ยดีขึ้น
แล้วก็เป็นเรื่องที่บอกต่อกันแบบปากต่อปาก
ทำให้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเดินทางมาเที่ยวชม
ขอพรกับทวดบูเกี๊ยกันแทบทุกวันเลย

นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเขาก็จะนำกาแฟดำ

นำกาแฟดำมาถวายเพราะ
มีความเชื่อกันว่ากาแฟดำเป็นสิ่งที่ทวดบูเกี๊ยชื่นชอบนะคะ
จากนั้นก็จะไปจุดทูปเทียนเพื่อไหว้ขอพรแล้วก็
ขอเลขเด็ดจากทวดบูเกี๊ยกันด้วย

ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาที่
ไม่ได้มีแค่คนไทยเท่านั้นนะคะที่มีความศรัทธาความเชื่อเรื่องของการขอพรต่าง
ชาวต่างชาติเองก็มีความเชื่อเช่นเดียวกัน
เราก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการที่ไปขอพรก็คือ
ไปเที่ยวนึกออกไหมเวลาเราไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง

เราก็ต้องไปกราบไหว้ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้

และที่สำคัญก็ถือว่าเป็นเรื่องดีด้วย
ที่ชาวต่างชาติได้มาเที่ยวในประเทศไทย
เพราะว่าจังหวัดยาลาจริงเป็นจังหวัดที่สวยมาก
อากาศดีมากสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะมาก
คนไทยเองเนี่ยแทบน้อยมากนะคะที่เคยไป
แหล่งท่องเที่ยวเมืองไทยมีเยอะแยะมากมาย